ใช่ว่าจะมีดีแต่การร้องเพลงนะจ๊ะ
ล่าสุดค่ะนางขอชิมลางกับซีรีส์เรื่องแรก
ซึ่งเป็นซีรีส์ระทึกขวัญอย่างเบสโบเทลค่ะ

สวยอะอุ้ยสวยมาก

ล่าสุดเชียงหันมารับจ๊อปงานแสดงกับเขาเหมือนกันนะคะ

ที่ประกาศข่าวดีผ่านคลิปเซอร์ไพรส์แฟน
ฟนกลางงานคอมมิคอนอินเตอร์เนชินัล
ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมารับบทเป็น

คาแรคเตอร์ในตำนานที่เคยสวมบทบาท
งานนี้ก็ต้องมาดูกันนะคะว่ามารินเครน
แขกที่กลายเป็นเหยื่อของนอร์แมนในฉบับสาวรีฮันน่า
จะถูกฆาตกรรมคาห้องน้ำได้ตราตึงแล้วก็เป็นภาพจำได้กับเท่ากับต้นฉบับเขาหรือไม่
นอกจากนี้คาวตันคิวส์แล้วก็เคอรี่เอริน
โปรดิวเซอร์คนเก่งยังออกมาคอนเฟิร์มด้วยนะคะว่า